ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราในวันนี้ค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
โดยเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
พร้อมด้วยแพทย์เจ้าของไข้และครอบครัว
แถลงข่าวความคืบหน้าว่าอาการของน้องน้ำตาลในขณะนี้เนี่ย
สัญญาณชีพคงที่ไม่มีเลือดออกแล้วนะคะ
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังวันต่อวันเพราะสมองบวมมาก
และปอดยังไม่สามารถทำงานได้เอง
ส่วนสาเหตุของโรคก็ยังไม่สามารถระบุได้ค่ะ
ถ้าเราประคับประคองในช่วงตรงนี้ สมองยุบตัวลง
แล้วพบว่าการทำงานของสมองสามารถประเมินได้อย่างเต็มที่
ขั้นตอนต่อไปแล้วก็แค่ผ่านพ้นระยะวิกฤตตรงนี้ไป
เช่นเลือดไม่ออกในช่วงวิกฤตตอนนี้เนี่ยนะ
เราคงต้องไปสู่ขั้นตอนที่จะไปดูต่อว่าเราจะสืบค้นอะไร
ที่จะไปดูว่าอะไรเป็นจุดที่เลือดออกดีขึ้นตรงที่ว่า
วันนี้สัญญาณชีพคงที่แล้วณวันนี้ในเวลานี้นะ
เราไม่เห็นเลือดออกมาในท่อทางเดินหายใจ
ถ้าไม่มีเราก็ยังสามารถถึงแม้ตอนนี้เลือดถูกฟอกโดยโดยเครื่องอยู่ข้างนอก
แต่การไม่มีเลือดออกมาแล้วเราก็หวังว่าปอดจะกลับมาทำงาน
มันอาจจะเป็นหลอดเลือดที่ผิดปกติมาแต่กำเนิด

วันไม่ดีคืนไม่ดีมันเกิดแตก
เผอิญมาอยู่ใกล้กับตรงที่เป็นท่อ
คำตอบคือจนถึงณวันนี้
คงไม่มีตัวเลขที่สามารถบอกได้
เป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะเพื่อนดาราที่ร่วมแสดงในซิทคอมเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์ ทั้งพี่มอส ค่ะ
สปฏิพานนิกเดอะสตาร์และพี่หนุ่งหนิงขณะที่รุ่นน้องร่วมเว
อย่างแก้มเดอะสตาร์ก็ฝากกำลังใจผ่านบันเทิงไทยรัฐ
และวอนขอให้ชาวเน็ตเวลาคอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์ด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะ

แต่เราต้องระวังนิดนึงในเรื่องที่กระทบจิตใจหรืออะไรก็ตาม

มั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าน้องเข้มแข็งมากเขาสู้นะ
เขาสู้มากแล้วก็สิ่งสำคัญตอนนี้คือกำลังใจ
เชื่อว่าตอนนี้นะคะกำลังใจเนี่ยล้นหลามแล้วแหละ
ทั้งครอบครัวเองนะคะทั้งเพื่อนศิลปินเองรวมไปถึงพวกเราด้วย
ก็ส่งกำลังใจให้กับน้องน้ำตาลเดอะสตาร์กันแบบรัวเลยนะคะ
ขอให้หายวันหายคืนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราก็จะเกาะติดอัปเดตอาการของน้องน้ำตาลให้ติดตามกันด้วยนะคะ